มาถึงข่าวพีคของวันนี้ เพราะโป๊ะมันแตก นะฮะ อ่า ค่ะ
นู่นจับโป๊ะแท็กซี่แสบจัดฉาก รับเงินร่วงบนรถ อืมค่ะ
คุณผู้ชมครับแม่นะฮะคือไปหาคนมารับเป็นเจ้าของ
ตอนแรกบอกผมรู้ผมรู้ผมรู้โอ้นี่เขาเรียกแอปอะไรนะ
ไลน์แมนเหมือนกัน มีข้อมูลไม่ต้องไม่ต้อง อ๋อมีข้อมูลอยู่
เดี๋ยวผมหาตัวเองที่ไหนได้แล้วไปหาตัวมารับแทนนะ
คุณผู้ชมฮะ อะนี่นะครับเก็บตังค์ได้นะ หนึ่งนะ
ในนี้นะฮะมีตังค์อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นนะประมาณหกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บนะคืนให้พี่แท็กซี่นะฮะ
ให้พี่แท็กซี่ไปคืนกับ กับเจ้าของนะฮะ นี่นะครับ
อะพี่ผมคืนนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวฝากพี่ด้วยนะครับ
ไปคืนเจ้าของนะพี่นะ อ่าโอเค เราให้ดูอีกที อืม อ่า
นี่ นะครับเก็บตังค์ ได้นะ หนึ่งนะ เพื่อจะให้ดู ต้นเรื่องก่อน ว่ามันเป็นยังไง ค่ะ ครับ
พี่มนชัยอายุสี่ สิบสามเขาเก็บตังค์ได้ ในนี้นะฮะมีตังค์อยู่ ประมาณ
คือเขาเรียกแท็กซี่คันนี้ผ่านไลน์แมนแล้วเก็บตังค์ได้
แล้วด้วยความบริสุทธิ์นะเปิดถ่ายคลิปนับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เจ็ดหมื่นพี่แท็กซี่ฝากไปคืนด้วยนะนะครับ
พี่ก็คงมีธุระแหละตอนนั้น อะนี่แหละครับ
คือเขาบอกว่าแท็กซี่บอกน่าจะเป็นคนที่เรียกแอปเหมือนกันนี่แหละ
ก่อนหน้าคุณเนี่ยน่าจะคืนไม่ยาก
อ่าน่าจะคืนไม่ยากพี่แท็กซี่ยืนยันด้วยเดี๋ยว
ถ้าติดต่อไม่ได้นะจะแจ้งที่ศูนย์ของแอป
เพื่อให้ช่วยประสานงานอีกทางหนึ่งนั่น

น่าจะจบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แต่ปรากฏว่าช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
คุณมนชัยไปหน้าเลิศเลย
ไปแจ้งความที่สพเมืองสุพรรณบุรีทำไมไปหน้าเลิศล่ะ
คือไอ้เงินเจ็ดหมื่นบาทที่ลืมไว้บนแท็กซี่น่ะ

แท็กซี่ให้เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง

โอ้ เออ ค่ะ หัวหมอ หัวหมอ นี่แหละ

ทำไมอะทำไมพี่รู้อะ ทำไมพี่สังเกตทำไมพี่จับโป๊ะได้อะ เออเออ

โทรไปสอบถามที่แอปแอปไลน์แมนอะนะ

สอบถามความคืบหน้าเรื่องการคืนเงินได้รับแจ้งบอกว่า
ทางเราได้คืนเงินให้เจ้าของเงินไปแล้ว
เป็นผู้หญิงตั้งแต่ตอนเก้าโมงเช้า

โทรไปคุยถามเจอพิรุษ

ถามว่าคุณมารับเงินไปกี่โมง

ถ้าเกิดว่าตอบเก้าโมงจบตรงกัน

ตอบไม่ตรงครับเวลาไม่ตรงกับที่ศูนย์แจ้งพี่มนชัยไว้
ผมก็เลยบอกพี่มนชัยพลเมืองดีต้องเลิกลักเลย
เพราะกลัวเดี๋ยวใครจะเอาตังค์ไป
คาดคันคาดคันจนผู้หญิงคนนั้น
สารภาพว่าเออ
หนูรู้เห็นกับโชเฟอร์แท็กซี่ค่ะ

ต้องการจะเอาเงินมาเป็นของตัวเอง
แต่พี่มนชัยคะจากที่เรารู้กันสองคน
เรารู้กันสามคนได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูแบ่งหารให้พี่ด้วยส่วนหนึ่ง
น่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้

พี่มนชัยหัวจรดเท้าเขาเป็นพลเมืองดี
หัวใจก็เป็นพลเมืองดีพี่มนชัยบอกอย่างนี้ยักยอกอะ
ไม่โอ้โหสุดยอดฮะเขาก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองสมุทรปราการ
เพื่อให้ตำรวจจัดการและติดตามตัวเจ้าของตัวจริงนะฮะ
มาเอาเงินคืนไปลุกขึ้นลุกขึ้นข่าวนี้ต้องลุกขึ้น
ลุกขึ้นแล้วปรบมือ สุดยอดครับ สุดยอดนะ
พี่มนชัยครับ พี่นี่สุดจริง นี่ ถ้าเกิดพี่มนชัยจะเอาเนี่ยนะ
ไม่ต้องรอถึงหารสามเอา ไปได้ตั้งแต่แรกแล้วแต่พี่เขาไม่ เอา โอ้โฮใช่
พี่เขายังบอกเลยบอกว่าที่เอาเงินทั้งหมดให้แท็กซี่
เพื่ออะไรถ้าเกิดว่าโชเฟอร์เอาเงินคืนให้กับเจ้าของตัวจริง
เจ้าของเขาให้ทิพย์เขาจะได้ให้โชเฟอร์แท็กซี่ไง
แต่กลายเป็นว่าแท็กซี่ดันไปติดต่อเพื่อนสาวมา
อืม จะเอาไปซะเอง แล้วพี่แท็กซี่นะ
เน่าตัวเดียวนะเดี๋ยวก็เหม็นทั้งคล่อง
พี่แท็กซี่ดีเขาเยอะเพียบเนี่ยอย่างนี้
เป็นซะอย่างเงี้ย แล้วพี่มนชัยใช่ไหมต้องมาเสียเวลา ทุ่มเทเวลาตามเรื่องนี้ให้ตามจน จับโป๊ะได้สุดยอด อาใช่ เออ โอ้